คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวดี
เรื่องของน้องยุ้ยคุณผู้ชมยังจำได้ใช่ไหม
สาวพิการตาบอดแล้วก็ต้องเลี้ยงลูกวัยขวบเศษเนี่ย
เรานำเสนอเรื่องนี้ไปแล้วก็มีคุณลุงพายัพ
ติดต่อจะบริจาคดวงตาให้
ทีนี้คุณผู้ชมคนก็สงสารน้องยุ้ยไง

ตอนนี้ยอดเงินหนึ่งล้านห้าแสนกว่าบาท

แล้วเธอก็ตั้งใจว่าจะเอาเงินตรงนี้หนึ่งล้านห้าแสนบาท

ไปให้กับโรงพยาบาลเธอก็เลยแบ่งเงินห้าหมื่นบาท
เพื่อที่จะไปซื้อเครื่องตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ
อบให้กับโรงพยาบาลเพราะเธอบอกว่าเป็นการต่อชีวิต
ช่วยเหลือคนอื่นให้มีชีวิตต่อไปนะคะ
เพราะเธอรู้คุณค่าของชีวิตจริงนะ
เธอบอกว่าเธอเดินเข้าออกโรงพยาบาลแห่งนี้มาหลายรอบ
คุณหมอดูแลเธออย่างดีโรงพยาบาลเอาใจใส่เธออย่างดี
และเชื่อว่าการทำหน้าที่ของคุณหมอและพยาบาลทำเพื่อสังคมจริง

ด้วยการซื้อเครื่องไม้เครื่องมือหรือว่ามอบเงินให้กับโรงพยาบาล
เพื่อนำไปต่อชีวิตให้กับคนไข้คนอื่น

น้องยุ้ยเขาบอกเลยว่า ถ้าเกิดว่าไม่มีโรงพยาบาลบุรีรัมย์ อา ครับ

ซึ่งน้องยุ้ยหรือว่านางสาวสุนิสามุ่งรวยกลางเนี่ยนะคะ
สาวพิการตาบอดเนี่ยเธอก็บอกว่า

คุณผู้ชมก็จะรู้แหละว่าคุณลุงพายับอยากจะบริจาคดวงตาให้
แต่ทีนี้มันติดในเรื่องของข้อกฎหมายไง
เพราะว่าถ้าเกิดว่าคนเป็นบริจาคให้คนเป็น
จะต้องเป็นญาติกันไม่งั้นก็ต้องเป็นสามีภรรยา
เรื่องนี้นะทำให้คุณผู้ชมหลายท่านทำให้ประชาชนหลายคน

เพราะว่ารู้สึกกระทราบซึ้งเกี่ยวกับความมีน้ำใจ
และความเสียสละที่มอบให้ของคนในสังคมนะครับ
ค่ะ แล้วก็เธอก็น้องยุ้ยก็บอกนะ บอกว่า
รู้แหละถึงแม้ว่าจะรับมอบดวงตาจากคุณลุงพายัพไม่ได้
แต่เธอก็มีกำลังใจแล้วก็อยากที่จะเป็นผู้ให้เหมือนกัน
ดังนั้นเมื่อวานนี้ค่ะน้องยุ้ยพร้อมกับญาติญาติเนี่ย

บริจาคเงินให้กับโรงพยาบาล ห้าหมื่น บาท
จะได้นำเงินตรงนี้ไปซื้ออุปกรณ์การแพทย์แล้วก็เวชพันธุ์
แต่โรงพยาบาลแจ้งบอกว่าไม่สามารถรับเงินสดของน้องยุ้ยได้จริง
เพราะว่าเป็นเงินที่ผู้ใจบุญบริจาคมาเพื่อช่วยน้องยุ้ยโดยเฉพาะเลย
แต่ถ้าน้องยุ้ยต้องการบริจาคให้โรงพยาบาลจริงเนี่ย
ไม่ต้องให้เป็นเงินสดนะให้เป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ดีกว่า
อย่างเช่นเครื่องตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจที่โรงพยาบาลจำเป็นต้องใช้
แล้วตอนนี้โรงพยาบาลเองก็มีเครื่องนี้
เพียงพอต่อผู้ป่วยที่ใช้บริการ
น้องยุ้ยก็เลยบอกว่าโอเคค่ะตอบรับ
แล้วก็แจ้งความจำนงว่าจะซื้อเครื่องตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ
เพื่อมอบให้กับแผนกผู้ป่วยโรคตาทันที

ภูมิใจนะคะเพราะว่าเขาก็บริจาคมาหนูก็บริจาคต่ออย่างนี้
แบบภูมิใจอย่างมากเลยค่ะ
แบบเวลาทำบุญอย่างนี้ก็ แบบมันอิ่มบุญนะ
เผื่อมีปฏิหารให้เรากลับมามองเห็นอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
นี่ค่ะน้อง ยุ้ย จริงๆใจลึกๆ ที่มีจิต ศรัทธาที่จะ
ก็ยังหวังถึงเรื่องของปฏิหารอยู่นะคะ
ซึ่งคุณหมอจรรย์ทองทัพผอโรงพยาบาลบุรีรำก็บอกนะ
พูดถึงเครื่องตรวจคลื่นหัวใจไฟฟ้า
ถือว่าเป็นเครื่องมืออุปกรณ์ที่มีความจำเป็น
ต้องใช้ในการตรวจขึ้นหัวใจของผู้ป่วยที่มาตรวจรักษาทางโรงพยาบาล
แล้วตอนนี้ทางโรงพยาบาลเองก็ต้องการอีกจำนวนมากนะคะ
ดังนั้นการบริจาคของน้องยุ้ยครั้งนี้ถือว่าเป็นประโยชน์มากเลยค่ะ
ทีนี้นอกจากถามเรื่องการบริจาคให้กับทางโรงพยาบาลแล้ว
ก็ถามถึงเรื่องของน้องยุ้ยด้วยสุขภาพของน้องยุ้ยด้วย
พอบอกว่าเรื่องอาการของน้องต้องดูแลกันต่อเนื่อง
แต่ถ้าเกิดว่าเกินความสามารถของโรงพยาบาล
โรงพยาบาลก็จะส่งต่อไปยังโรงพยาบาลที่มีขีดความสามารถสูงกว่า
เพื่อที่จะร่วมกันรักษาอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ
คุณหมอก็บอกแหละบอกว่าจะมีการฟื้นฟู
ทำให้เต็มที่เท่าที่น้องยุ้ยจะร่างกายน้องยุ้ยสามารถจะฟื้นตัวได้มากที่สุด